เรื่องสวยสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวดูภาพล่าสุดวันนี้หน่อย
ค่ะ เพราะว่าสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
วันนี้นี่ฮะ ยกพลกันไปหาคุณวิโรธ
ลักษณะอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ค่ะ
คุณวิโรจน์เนี่ยเป็นคนออกมาตรวจสอบแล้วก็เปิดเผยเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเลย นี่นะฮะเพราะว่าบอกได้รับการร้องเรียนมาจากผู้ประกอบการรถบรรทุกแล้วก็สหพันธ์แล้วก็ชาวโช ค่ะ
บรรทุกว่าโอ้โหทุกวันนี้เนี่ย ต้องเสียสวยสติ๊กเกอร์ เพื่อจะได้ วิ่งน้ำหนักเกินได้จะได้ผ่านด่านต่างๆได้
ไม่ถูกตรวจไม่ถูกค้นไม่เสียเวลาในการทำรอบ
แต่มันไม่ไหวแล้ว สวยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนแบบทุนหายกำไรหด
นี่ฮะพอเปิดเผยมา เจ้ากระต่ายน้อยก็กลับคืนสู่ธรรมชาติ ค่ะ
แต่ทีนี้ทางฝั่งของคุณวิโรธหรือว่าสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกว่า
ถ้าไม่แก้ปัญหาที่ต้นทางเดี๋ยวสวยมันก็กลับมา
เพราะปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจำกัดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักของรถบรรทุก
ให้คันละไม่เกิน ห้าสิบจุดห้า ตัน เท่ากันในรถทุกขนาด ทีนี้ปัญหามันมาแน่ๆ
นี่ฮะวันนี้นะครับทางสหพันธ์นะครับนำโดยคุณอภิชาติไพรรุ่งเรือง
บอกว่าปัจจุบันมีรถบรรทุกในประเทศไทยนะฮะรถบรรทุกขนส่งเนี่ย
มีอยู่ราวหนึ่งล้านห้าแสนคัน เป็นสมาชิกของสหพันธ์ประมาณสี่แสนคัน
ทีนี้ถ้าลองคิดในอัตราเอาแค่หนึ่งล้านคันเชื่อว่ามีประมาณร้อยละยี่สิบที่จ่ายสวยสติ๊กเกอร์
จะได้ไม่ต้องถูกตรวจค้นร้อยละยี่สิบจากหนึ่งล้านคันก็คือสองแสนคัน
ขณะนี้พบว่าป้ายสติ๊กเกอร์สวยมีประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ รูปแบบ

แบ่งเป็นถ้าเอาตามราคาเลยนะ ราคาอนุบาล ก็ป้ายละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทต่อเดือนนะฮะ
ราคาประถมก็ สี่พันห้าร้อยถึงห้าพัน บาท ราคามัธยมก็ เก้าพันถึงหนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน
มีราคามหาวิทยาลัยด้วยนะ ราคามหาวิทยาลัยเหรอคะ
คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน

คือสามารถทำอะไรก็ได้บนท้องถนน นะฮะ ทำอะไรก็ได้นะฮะสหพันธ์เนี่ยบอกว่า ทำ ทำอะไรก็ได้เลยเหรอ
หาวิธีแก้ไขเรื่องสวยสติกเกอร์มา ยี่สิบ กว่าปี ไปร้องเรียนมาทุกหน่วยงาน ร้องนายกก็ร้องมาแล้ว
สตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ร้องมาแล้วตำรวจทางหลวงก็ร้องมาแล้วหน่วยงานอื่นๆอีก
แต่ไม่เคยมีใครจัดการให้แถมยังถูกคมขู่คุกคามกลับมา แต่ที่ผ่านมาเนี่ยทางคุณอภิชาติบอกว่าเหมือนกับฝนมันตั้งเขา อุ้ย
แล้วมันไม่ตกสักทีหนึ่ง แต่ ตอนนี้เชื่อว่าฝนเนี่ยกำลังจะตกลงมาชะล้างสิ่งไม่ดีออกไปแล้วตอนนี้ ล่ะคะ

แต่เราก็สู้ในสิ่งที่เจ้าหน้าที่ของรัฐมีการกดดันเราไม่ได้
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ระดับล่างนะครับ มาให้เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ให้ไปเคลียร์กับเจ้านายเขานะครับ
อันนี้ผมขอสร้างความนิยามตรงนี้ว่าเป็นเจ้านายแล้วกันนะครับ
แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนมีประมาณ สี่ ป้าย ห้า ป้าย
เดี๋ยวนี้นะครับท่านทราบไหมครับว่าแผ่นสติกเกอร์ซึ่งเกลื่อนกลาดกันอยู่ใน เมืองไทยบนท้องถนนนะครับ
มีอยู่ประมาณทั้งหมด สี่สิบถึงห้าสิบ ป้ายนะครับ
นี่คือสติ๊กเกอร์ที่เขายอมจ่ายกันเพื่อจะ ผ่านการตรวจค้นนะฮะ
ไม่รวมแบบเบี้ยบ้ายลายทางนะบางทีไปเจอตรงนั้นตรงนี้ให้เสียค่าปรับแบบนั้นแบบนี้
นี่ฮะมันก็เลยกลายเป็นว่า ทุนหายกำไรหดนะครับ อืม
คุณวิโรธเนี่ยบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีการพุ่งเป้าไปที่ตำรวจทางหลวง
เกี่ยวกับสวยสติ๊กเกอร์ของรถบรรทุกนะฮะ
แต่ไม่อยากให้พุ่งเป้าไปที่ตำรวจทางหลวงอย่างเดียว
เพราะบนท้องถนนเนี่ยมันมีอีกหลายหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้องกับรถบรรทุก
อย่างสำนักคุมน้ำหนักยานพานะ ที่ต้องเข้าช่องทางซ้ายใช่ไหม

มีตัวละครอีกอีกหลายส่วนหลายหน่วยนะครับ
ดังนั้นต้องแก้ปัญหาทั้งระบบนะครับ แต่ณขณะนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ส่งไปยังคนที่ทำผิด แล้วก็ไปเรียกรับสินบน ว่าต้องเลิกทำในระยะสั้นเดี๋ยวต้องปราบ อืม
รามก่อนคือไม่ให้มีการเก็บสวยสติ๊กเกอร์
ระยะยาวต้องไปแก้กฎระเบียบที่เป็นปัญหา

คือคุณวิโรธบอกว่าปัญหามันคือเรื่องของน้ำหนักปัญหาใหญ่เลยนะ
ตอนนี้ กฎหมายก็คือเป็นกฎของกระทรวงคมนาคมนะ

รถบรรทุกเนี่ยบรรทุกได้คันละไม่เกิน ห้าสิบจุดห้า ตัน

แบ่งตามขนาดของรถ

ทีนี้พอไปทำแบบนี้เท่ากับว่า
รถบรรทุกแต่ละคันเนี่ยต่อให้รถใหญ่
แต่คุณซื้อรถใหญ่มาแล้วแล้วบรรทุกได้แค่ไม่เกินห้าสิบจุดห้าตันอะ
คือยังไงเขาบอกเขาก็ไม่คุ้มทุน

ถ้าเกิดว่าจัดการเรื่องอย่าไปเก็บนะ
แต่เขาไปเขาก็ไม่ได้รับการแก้ปัญหาตรงระเบียบตรงนี้มันก็วนลูปแน่ เดี๋ยวทางเราคงจะไปพบกับทางท่านจเรตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทางท่านจรูญเกียรติอีกทีหนึ่ง
ซ้อมท่าทีแล้วก็รวบรวมหลักฐานข้อมูลต่างๆ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางจเรตำรวจแห่ง
ชาตินะครับแล้วก็ทางท่านจรูญเกียรติเนี่ยจะเข้ามาปราบปรามตรงนี้ให้สิ้นซากไปให้ได้
แต่อย่างที่ผมเรียนครับนะฮะว่า

มันจะมีเรื่องของกฎระเบียบจุกจิก
การรังควานนะครับที่มีบอกทำถูกกฎหมายแท้ๆ
ทำสุจริตแท้ๆก็ถูกเรียกโบกนะครับ
ถูกบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ย

มันก็แสดงว่าคุณทำผิดกฎหมายไงคุณถึงอยากจ่ายสวย

ก็ยอมรับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยกฎระเบียบมันไม่เป็นธรรม พอไม่เป็นธรรมเขาก็วิ่งได้ไม่คุ้มค่า
ขนส่งมันเลยต้องขนเยอะหรือพอวิ่งไปแล้วแทนที่วันหนึ่งจะได้ สามสี่ เที่ยว
ไปเจอด่านนู้นด่านนี้เรียกตรวจเดี๋ยวตรวจนั่นตรวจนี่ได้แค่เที่ยวสองเที่ยว ไม่คุ้มเลยทีนี้
อันนี้ยอมรับว่าต้องจ่ายสวยที่เขามีรูปแบบสติ๊กเกอร์ให้
แต่หลังหลังเนี่ยสวยมันเพิ่มขึ้นค่ะเดี๋ยวมีเจ้านั้นเจ้านี้ผ่านทางนั้น
ต้องจ่ายให้กับสติ๊กเกอร์ทางนี้ผ่านทางนี้ต้องมีสติ๊กเกอร์แบบนั้น
มันไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยบอกว่าจัดการเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ให้หน่อย ค่ะ
และขอแก้ไขกฎระเบียบต่างๆให้ที่ให้เป็นธรรมที่เขาจะสามารถ
ทำมาหากินได้ด้วยอันนี้คือการร้องขอของฝั่งผู้ประกอบการนะฮะ ค่ะ
คุณวิโรธบอกว่ามันมีสวยอีกหลายรูปแบบนะครับแต่ขอจัดการเรื่องสวยรถบรรทุกเนี่ยให้เสร็จสิ้นก่อน
เดี๋ยวจะทำเรื่องอื่นต่อแล้วปัจจุบันเริ่มมีเบอร์โทรแปลก
โทรมาหาคุณวิโรธอุ้ยคุณวิโรธบอกผมไม่รับสายอืม
ไม่เคลียร์อะไรกับใครทั้งสิ้นนะฮะ ทาง สหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยที่มาในวันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เมื่อกี้นี้มีกระดาษ เอ สี่ เป็นปึกเป็นสีขาวฮะ
เป็นรูปแบบสติ๊กเกอร์ที่นำมาให้คุณวิโรธเอาไปตรวจสอบต่อ
นี่เห็นไหมฮะเดี๋ยวลองไล่ดูเลยนะครับทุกผู้ชมครับเราจะไล่เฉพาะในในจุดที่แบบเป็นสติ๊กเกอร์แบบใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกันนะ นะฮะ
มี สติ๊กเกอร์อ่าเป็น ป้ายของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในชุดเฉพาะกิจ
บรรทุกดินทรายหินเอ๊ะอันไหนอันที่หนึ่ง อ่า นี่นะฮะ
อันนี้เป็นเจ้าของป้ายนะที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในชุดเฉพาะกิจนะฮะ
เขาบอกชื่อใบอะไรเนี่ยเห็นไหม ใบใบหรืออะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ
เขาบอกอันเนี้ยเอาไว้สำหรับบรรทุกดินหินทรายหรือว่าวิ่งทั่วไป อ่า อ่า
คุณต้องมีสติ๊กเกอร์เหล่านี้นะ ป้ายใบโพ ปันปัน อ่านี่
ติดข้างประตูนะฮะเจ้าของป้ายเนี่ย ที่ทางสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยบอกมาเนี่ยนะฮะ
เขาบอกชื่อเคประจำด่านช่างชนบุรีแต่ตอนนี้โดนย้ายไปด่านช่างสุวินทวงแล้ว นะฮะ
บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สินค้าทั่วไป บอกร่วมกับคนชื่ออีทป้ายสุขสมบูรณ์เดิม
ร่วมกับพันตำรวจเอกสอเสือ บรรทุกดินหินวิ่งภาคตะวันออกมอเตอร์เวย์ภาคกลางนะฮะ
ทุกดินหินทรายทั่วไปด้วยนะฮะบรรทุกทั่วไปด้วยอยู่แถวภาคกลางปริมณฑล
นะครับมีป้าย เจ้าของนี่ชื่อเจ๊อ้อย เจ๊เจ๊อ้อย
คู่บนมอเตอร์เวย์วิ่งนอกด่านช่าง อ่านี่วิ่งได้ อ่า
แล้วก็มุ่งหน้าปลายทางแหลมชะบัง อ๋อ ก็ทำทำรอบได้ อ่าใช่ไหมอ่ามีอีก
บางพลีใหญ่ อ่า เจ้าของป้ายชื่อวิทย์ อันนี้วิ่งอะไรได้บ้าง
วิ่งลาดกระบังแหลมชะบังท่าเรือคลองเตยแหลมชะบังบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ อ่านี่นะฮะ
เอามีอีกอะไรอีกคะ ป้ายนกอินซีโบยบินที่ฝั่งภาคตะวันออก
กรุงเทพและปริมณฑลบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ อืม
ป้ายต้นเมืองกาล วิ่งตะวันตก ตนเมืองกาล นะตนเมือง
วิ่งตะวันตกกรุงเทพปริมณฑลคอนเทนเนอร์เหมือนกัน อืม
ป้ายโชคดีศรีศุกร์นะฮะเจ้าของป้ายนี่เขาบอกชื่อหนึ่งอืม
วิ่งดินเต็มกล่อง อ่าอาจจะแบบ ดินเต็มกล่องคืออะไร
ใส่ดินไว้เต็มกล่อง อัดได้เต็มเลยอย่างเงี้ย
ภาคตะวันตกกรุงเทพปริมณฑลป้ายเจริญภูมิอุ้ยนี่เขาบอกเจ้าของเป็นของตำรวจ
แรงเลยทีเนี้ย เออวิ่งดินเต็มกล่องเหมือนกัน
พื้นที่ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลวิ่งได้หมด ป้าย อ่า
นายกหมึกเหรอ นายกะหมึกหรือเปล่าพี่อุ๋ย นายกหมึกไม่รู้เป็นนายกที่ไหน
นายกะหมึกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเป็นนายกเลยเหรอ นี่ไงเห็นไหมเอ่อ
ลาดกระบังแหลมชะบังวิ่งย่านนี้วิ่งตู้คอนเทนเนอร์
ประเภทตู้เนี่ยส่วนใหญ่วิ่งบนมอเตอร์เวย์ไม่เข้าด่านช่างอ่า
ตู้คู่ต้องวิ่งผ่านมอเตอร์เวย์ให้หมดก่อนสามทุ่ม อ่า แน่มีกำกับซะด้วย
ป้ายภาคตะวันตกนะฮะจะมียี่สิบสองป้ายนะฮะ โอ้โห
ป้ายหนุ่มเมืองกาลเปลี่ยนเป็นสติ๊กเกอร์รูปหมีแล้ว ป้ายทรัพย์ยินดี
ป้ายกิจขจรชัย ป้ายไทเกอร์สายชนพรเพิ่มอุ้ยเยอะจังเลย
ภาคอีสานนี่มีแปดป้ายอย่างเช่นนะอย่างเช่นอ่า
เคดาวแดงมอีแดงเสียนัทจังหวัดศรีสะเกด
สนทยาพืชผลอืมป้ายที่ปรากฏเป็นข่าวอย่างป้ายดาวแดงเนี่ย
เป็นของเสียนัทอยู่อีสานป้ายนี้บอกว่าราคาแพง
ป้ายรูปกระต่ายเจ้าของป้ายเป็นภรรยาของตำรวจนั่น
พันธุ์ตำรวจเอกสอเสือระดับรองผู้การ
ภรรยาเป็นเจ้าของโรงศรีอยู่ที่บางเลนนครปฐม
โดยทางพันธุ์ตำรวจเอกสอเสือนายนี้เนี่ย จะเป็นคนเคลียร์กับตำรวจ
ส่วนป้ายพระอาทิตยิ้มเจ้าของป้ายอยู่นครปฐม
แต่จำชื่อไม่ได้ อันนี้สหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขารวบรวมมาให้คุณวิโรธ คำถามก็คือไอ้ป้ายเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคืออ่ามันมีทั้งชื่อของบุคคล
ตำรวจเอกชนอะไรต่างพวกนี้เนี่ย
ตกลงมันใช้ยังไงแบบไหนยังไงมีคนที่เขาอยู่ในแวดวงที่เขาไม่เปิดเผยตัวนะ
ค่ะเขาให้ข้อมูลคืออย่างนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวขอดูเป็นภาพสติ๊กเกอร์หน่อย
นะฮะที่ไหนก็ได้นะฮะสติ๊กเกอร์รวมรวมอะนะ
ของป้ายต่างอะเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมีคนทำลักษณะเหมือน
เหมือนเป็นเอเย่น อ่าเป็นเอเย่นที่รับเคลียร์ ออกสติกเกอร์ให้บรรดาคนในแวดวงรถบรรทุก อ่า อ๋อ
โดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยเขารู้ อ่าสมมุติว่าคุณอรัชพรก็ออกป้ายหนึ่ง ค่ะ อ่า
อ่าป้ายหนึ่งนะผมก็ออกป้ายหนึ่ง เราก็ไปออกของเรา อ่า ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าถ้าคุณมาซื้อของผมเนี่ยซื้อของผมเนี่ยนะผมเคลียร์ได้
แบบนี้แบบนี้แบบนี้เหมือนคุณซื้อประกันภัย อ๋อเป็นเจ้าเจ้าไปอย่างเงี้
กระจายกันไปอีก วิ่งได้แบบนี้แบบนี้ได้เยอะกว่า ถ้าซื้อของคุณรัชพร
ถ้าซื้อของเจมิ้นเคลียร์ได้เส้นนี้เส้นนี้บรรทุกได้แบบนั้นแบบนี้
ถ้าซื้อของลุงอุ๋ยอะ แบบนั้นแบบนี้วิ่งได้เส้นนั้นเส้นนี้
สติ๊กเกอร์เจ้านั้น เดี๋ยวนะนี่ธุรกิจเลยนะคะเนี่ย รถบรรทุกของผม
เนี่ยผมอาจจะติดหลายหลายลูกหลายสติ๊กเกอร์ก็ได้ เพราะว่าต้องไปหลายที่
บรรทุกหลายอย่าง อ่าใช่ บางทีเอาแค่แค่ใจแอ้นมันไม่พอ
เออแค่แค่ ดินเต็มกล่องไม่ ต้องไปเอาแอปเปิ้ล
เอาต้องไปแอปเปิ้ลแดงมาคู่ด้วย
เผื่อวิ่งตะวันออกแล้วไปต่อตะวันตก

พอผ่านไปผ่านไปเขาก็จะเห็นเห็นสติ๊กเกอร์ใช่ไหมเขาก็ให้ผ่าน
คือเอาจริงเวลาขับรถแล้วเจอรถบรรทุกอะก็จะเห็นว่ารถบรรทุกอะ
เขาติดสติ๊กเกอร์ที่รถเยอะแยะมากมายที่เป็นคำพูดเป็นคำคมเป็นตัวนู่นตัวนี้บ้าง
เอาจริงตอนแรกเราก็เคยคิดเหมือนกันนะคะว่าเขาคงติดเพื่อเหมือนกับว่า
เหงาก็อยากจะติดอยากจะแต่งรถอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวผมอธิบายต่อนะหรือพอซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมเวลาผ่าน
ถ้าเกิดเขารู้กันอยู่แล้วเขาก็ให้ผ่าน แต่ถ้าเกิดเขาไม่ให้ผ่าน ค่ะ
จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่สมมุติกระต่ายเนี่ย อ่ากระต่ายเดือนสี่อ่า อ่า
พระอาทิตย์เดือนห้าอะไรอย่างเงี้ย พอ เออย่านนี้ไม่รู้จัก
พอปุ๊บพอรถบรรทุกถูกเรียกตรวจปุ๊บ คนขับรถเขาจะโทรหาเจ้าของเจ้าของรถ
บอกเจ๊เฮีย เขาก็จะโทรไปหาเจ้าของสติ๊กเกอร์ โดนเรียกครับ
สมมุติอันนี้ของเจมิ้นเจมิ้น นี่ทำไมโดนจับอยู่ตรงเนี้ย ว่าไง
ตรงไหนไปย่านไหนมา อ๋อ เจมิ้นก็จะเคลียร์ให้ นี่
มันเป็นอย่างนี้โดยรูปแบบ อันนี้เรียกธุรกิจเลยนะคะ
ซึ่งไม่รู้ว่ามันโอ้โหมันเป็นสิบยี่สิบปีแล้วมันก็ออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยจน
จนปัจจุบันเนี่ย โปรดักต์ของสติ๊กเกอร์มันเยอะแยะเหลือเกิน
ผู้ประกอบการเขาบอกไม่ไหวแล้วเว้ย
ทุนหายกำไรหดมาแล้วเมื่อก่อนมันอาจจะแบบเสียหน่อยนึง

แล้วถามว่าจะทำยังไงอย่างนี้
แล้วเขาบอกแต่ต้องไปจัดการเรื่องกฎระเบียบให้เป็นธรรมให้เขาด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ทำมาหากินไม่ได้มันก็วนมาที่ต้องไปหาสติ๊กเกอร์มาเคลียร์อยู่ดี
นอกจากรถบรรทุกแล้วสวยหวยสวยลอตเตอรี่วันนี้ไปที่กำแพงเพชรนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าออกมาให้ข้อมูลกันใหญ่เลย
อันนี้ก็มีสติ๊กเกอร์ มีสติ๊กเกอร์เหมือนกัน
อันนี้เป็นรูปวัดจ้ะเป็นรูปวัดเป็นพระซุ้มก่อ
ถ้ามีรูปเหล่านี้ให้รู้ไว้เลยว่าจ่ายสวยให้ตำรวจเดือนละห้าร้อยต่อแผง
มีทั้งที่มาเก็บเงินเองแล้วโอนเงินให้
ซึ่งจะทำให้แม่ค้าแผงนี้ขายเกินราคาได้แต่ในเฉพาะพื้นที่ตัวเองเท่านั้น
แล้วเวลาที่โดนจับนะพี่อุ๋ยตำรวจที่มาจับจะเป็นตำรวจนอกพื้นที่ค่ะ
โดนปรับทีครั้งละห้าพันอะ ผู้ค้าลอตเตอรี่ก็เลยต้องจ่ายสวย
เพื่อจะได้อำนวยความสะดวกในการขายบางรายก็อ้างว่านายมาใหม่ต้องเก็บเพิ่มบ้างอะไรบ้าง
อ้างไปเรื่อยอะค่ะเราลงพื้นที่ไปที่ร้านขายลอตเตอรี่รายใหญ่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะแม่ค้าลอตเตอรี่บอกไม่มี
ในตัวจังหวัดไม่มีสวยเลยต่างพื้นที่นี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือยืนยันว่ากำแพงเพชรไม่มี ไม่มีค่ะ แต่เขตที่อื่นเราไม่รู้
คุณวิโรธบอกเดี๋ยวค่อยไล่ไป
ค่ะ เปิดมาทีนี่ลื้อทั้งบางเลยนะ ตอนนี้ขอเรื่องรถบรรทุกก่อน อ่า